สาวเอมมี่มรกฏกันบ้างดีกว่านะคะสาวคนนี้บอก
เลยที่ฉันชอบมากเป็นคุณแม่ที่สวยแซ่บและที่
สำคัญล่าสุดเก่งมากเปิดตัวธุรกิจใหม่แล้วด้วยนะคะ
ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับแบบลูกเด็กอะไรแบบนี้
พาน้องมาด้วย ไม่ได้มาคนเดียวขนสามีพี่หนุ่มนะคะแล้วก็น้องสายน้ำเนี่ย
น่ารักมาก สามีเขางานดีเธอ สามีเขา taste ดี งานดี รวยรวย รวย
ช่วยเราได้รวย เจอสาวเอมมี่ทั้งทีค่ะเลยรวบตึงถามหลายประเด็นเลย
แล้วกันเอาเรื่องตัวเองก่อนละกันเอมมี่จ๋ายืนยันว่าจะขอมีลูกคนเดียว
นะเพื่อเอาเวลาไปท่องเที่ยวตอนแก่มีลูกแค่คนเดียวพอ
ส่วนประเด็นที่มดดามลาพิธีกรแฉนะคะลาออกจากแฉเนี่ยก็เป็นแค่วันนั้นเนี่ย
มดดำเนี่ยกังวลเรื่องพ่อไม่สบายก็เลยเผลอหลุดพูดออกไปค่ะ
ก็คือแบบมันพูดออกไปแบบยังไม่รู้ตัวเออนะคะ คือไม่ได้จะลาออก
สรุปคือก็เป็นอย่างที่มดดำโพสต์ตอนหลังเลยคือยังไม่ลาไปไหนแน่นอนนะคะ
เพราะว่ารายการแฉเนี่ยถือว่าเกิดมากับพี่มดดำเลยก็ว่าได้ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณไอซ์อภิษดานะคะตอนนี้ท้องเจ็ดเดือน
ส่วนเอมมี่เนี่ยได้เจอสามีคุณไอซ์แล้วนะคะก็น่ารักดี
เพื่อนเขาเหมือนแบบว่าพามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้ไอก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นสักแป๊บนึงนะคะ
ก่อนกลับมาคลอดที่ไทยนี่แหละค่ะไม่ได้คลอดต่างประเทศ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนเขาอัปเดตกันนิดนึง

คุณมดดำแล้วรายการแฉยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ไอเขาเป็นคนหุ่นดีเนาะเขาจะแบบออกกำลังกายเยอะอะ
ของเขาอาจจะไม่ได้ป่องเท่าแบบอย่างเรา
ตอนนี้กำลังจะใกล้จะเดินทางไปต่างประเทศ
ครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่คุณหมอจะไม่ให้บินค่ะ
ทุมที่มายินดีกับพี่เอมมี่นะคะก็เปิดใจเรื่องดราม่าอักษรย่อตัวต่อเต่า
ที่เคยเป็นมือที่สามนะคะเกือบทำวิวาล่ม
ไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดกันนะเพราะว่าเป็นสาวนอกวงการคุณผู้ชม
เอมมี่เนี่ยปิดท้ายด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นสาวขี้เมานะ
ติดเหล้าอย่างที่สามีพี่ซีเขาเมาส์ออกอากาศไปในยูทูปเขาอะ
แล้วก็ประกาศไว้เลยว่าจะไม่มีลูกด้วยกันแล้วนะ
เพราะว่าแพลนอยากจะใช้ชีวิตกันแค่สองคนเท่านั้นจ้าไปฟังเสียงเลย
อันนี้ต้องขอโทษด้วยคือแบบไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใคร
แต่ในที่นี้เนี่ยคือแบบเป็นคนนอกวงการที่อยู่ที่ใต้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ได้เกี่ยวกับการคนในวงการบันเทิงที่พูดถึงนะคะ
พอคนพูดเราก็แบบฉันไปสร้างความเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะบอกตรงนี้นะคะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไร
ก็เป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นตั้งนานแล้วแต่ว่าตัวอักษรดันเหมือนกัน

ก็ใช่สิก็เรียกมาอบรมอยู่
คือเราก็แบบมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน
วันไหนที่เราทำงานเราก็จะแบบมันไม่ใช่แบบเละเทะหรืออะไร อืม เออ ไม่ใช่เขาก็รู้เวลานะคะ แต่ว่าจิบพอแบบว่าพอเป็นกระแสพอแบบเลือดลมมันสูบฉีดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม